ค่ะตัวเลขเรานำเสนอไปแล้วนะคะเมื่อวานมีการจุดทูปเกิดขึ้นนะคะ

แต่คุณผู้ชมบอกเลยทริปนี้นะคะมูให้สุดแล้วหยุดที่ความปังเท่านั้นแหละค่ะ
สำหรับทริปคชาพาพาไปมูทูเวียงจันทร์ค่ะ
ที่มีพี่มดดำพิธีกรรายการคชาพาพาไปมูของเราเนี่ยค่ะ
พาผู้โชคดีสี่ท่านด้วยกันจัดเต็มเรื่องการทำบุญเสริมดวง
คุณผู้ชมดูหน้าจอเลยดาราเนี่ยเขาตีตัวตามไปนะคะ

เขาซื้อตัวบินตามไปไม่ได้จ้างนะจ๊ะ
ห้อยพระใหญ่เบลอมาเถิม โอ้เอาเลยจ้ะ
คุณสันประชากรคุณพลอยชนลวิทย์นะคะรวมไปถึงแขกรับเชิญพี่อ้ำอธิชาติ
คนนี้คือมาเตอร์ไพรส์เลยแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกอะไร
เป็นลูกหลานพญานาคตัวจริงอะ
ไปเจอวัดลงวัดล้างคุณผู้ชมแล้วบอกเลยเวียงจันทร์เป็นเมืองแห่งพญานาค
เชอรี่ต้องไปเพราะเธอมีแบบว่าสัมผัสแบบตรงนั้นจริง
งานนี้นะคะพี่แจ๊กกะรีนก็ได้ร่วมมูร่วมทำบุญตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพียบเลยค่ะ
เดี๋ยววันหลังเล่าให้ฟังเอาเท่าที่ดูตอนนี้เลยนะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นวัดองค์ตื้อค่ะซึ่งถือว่าเป็นวัดที่ใช้ประกอบพิธีสำคัญของชาวลาว
และเชื่อกันว่าเชื่อมโยงกับตำนานพระศุกร์พระสัยพระเสริมอันศักดิ์สิทธิ์
คือตำนานคร่าวก็คือแบบว่าพระเนี่ยคือตกไปในน้ำ
และปรากฏว่าฝั่งไทยเนี่ยก็คือเอาขึ้นมาแล้วก็มาประดิษฐานอยู่ที่อุดรธานี
มีลอยน้ำมา ใช่แบบนั้นเนี่ยค่ะนี่คือองค์ตื้อศักดิ์สิทธิ์มาก
คือคนที่เป็นนายกที่เป็นเมืองลาวเนี่ยค่ะต้องมากราบไหว้ก่อนนะก่อนรับตำแหน่งอะ
หรือว่าจะเป็นที่นี่คุณผู้ชมวัดร้างที่พี่อ้ำอธิชาติมาเจอโดยบังเอิญนะคะ

เพราะว่าเป็นสถานที่ราชการตรงข้ามน่ะคือเป็นดาวเทียมของลาว
อันนี้คือเปิดเฉพาะเราแล้วเจ้าอาวาสก็ทำพิธีสวดมนต์ทอดผ้าป่า

แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมข้างที่มีแบบว่าพญานาคขึ้นมา

คือลดน้ำไม่เท่าไหร่มันก็หายมันแห้งตลอดอะ
ด้านข้างแล้วองค์นี้คือศักดิ์สิทธิ์มากจริงนะคะ
แล้วที่นี่ก็เชื่อกันว่าอย่างที่บอกไปมีบ่อพญานาคอันนี้ที่ที่ฉันจุดทูปอะค่ะ
คือจุดออกมาแล้วคือมดดำบอกว่าวันแรกที่ปลายปีที่แล้วที่เจอ
เดินเข้ามาสัมผัสได้เลยว่าที่นี่มีอะไร

แล้วมีจริงคุณผู้ชมเสียงจักรจันทร์ดังมากค่ะ
รวมไปถึงนะคะสารพ่อปู่ศรีสุธนเก่าแก่ร้อยกว่าปี

อันนี้คือที่ปิดท้ายค่ะที่ติดอยู่กับโรงแรมหรูในเมืองเวียงจันท

คือคนห้ามทำอะไรเด็ดขาด

เพราะว่าพ่อปู่อยู่มาร้อยกว่าปี
ประมาณว่าที่กูอย่ามายุ่งกับกู
แบบนี้เลยนะคะเป็นที่อยู่ของพ่อปู่พญานาคศรีสุโธค่ะ
โดยพี่มดดำมาเจอโดยบังเอิญเมื่อปลายปีที่แล้ว

ค่ะ โดยครั้งนี้ได้จัดพิธีแบบบวงสรวงใหญ่มากตามภาพที่เห็นแล้วก็ด้านข้างค่ะ เอาเอ่อกระเป๋าสตางค์เอาบัตรเคดงบัตรเครดิต จริง แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมบุ๊กโกะ คือนางเป็นพิธีกรน่ะนางลงจากเครื่องเมื่อวานพร้อมกัน พรีเซนเตอร์ติดต่อมาเลยขนลุก จริงๆเรียกทรัพย์ใช่ไหม อ่าเป็น เคล็ดเป็นเคล็ด ค่ะ ยัง ไง อืม หาปุ๊บปั๊บเลยเห รอหลัง จากไหว้ทำบุญเสร็จเนี่ยนะ
สิทธิ์ที่สุดของเวียงจันทร์ ไม่ว่าจะเป็นข้าราช

คือถ้าไปปกติยากนะไม่ได้เลยนะคะแต่ว่าเคล็ดลับของมดดำคืออะไรรู้ไหมคะ

มีอยู่ที่หนึ่งตรงวัดล้างมันจะมีบ่อพญานาค
เราก็เพิ่งรู้ก็เดินตามฉันก็ไปสวดกับเขา
แล้วก็คือเอาเงินเอาแบงค์แบงค์เงินไทยนี่แหละคุณผู้ชม
โยนเข้าไปเขาบอกว่าเงินมันจะงอกขึ้นมา
ฟังนะคนดูอยู่ตอนนี้จริงขอบคุณแฟนรายการทุกคนนะคะ

ฉันเอาบุญจากประเทศลาวมาฝากเพื่อนบ้านพี่น้องเรานี่แหละค่ะ
ขอให้ทุกคนรวยค่ะรวมไปถึงทั้งสองท่านทีมงานทุกคนด้วยนะคะ

รวยๆนะ คราวหน้าถ้ามีกิจกรรมอะไรดีๆแบบนี้เราจะมาบอกคุณผู้ชมอีก